ส่วนช่วงนี้พักเรื่องราวของความเชื่อ
ไปดูเรื่องราวในรั้วทหารกันบ้างดีกว่า ครับผม

มันก็ต้องพักกันอย่างเต็มที่

เหมือนกับพี่ทหารคนนี้ครับ
ดูรองเท้าซีเบนเป็นตัวอย่างยังไม่ได้ขัดยังเงาขนาดนี้
ถ้าขัดจะเงาขนาดไหนครับส่องกันตาแตกเลยทีเดียว
คือคุณคะนอกจากเสียงเขาจะดีแล้วลีลาเขาดีมากเลยค่ะคุณ

นอกจากนั้นหน้าตายังขาวอีกต่าง
เอาทาแป้ง อ๋อเหรอ โอ้โห

เล่นทาหมดกระป๋องเลยละมั้ง
แต่ดูเนี่ยลีลาเขาไม่ธรรมดาจริง
มันเป็นคลิปของน้องพลทหาร

คือลีลาในการแบบว่าพอจับไมค์เนี่ยนะ

ใช่ไหมมันเหมือนมีดีเจเข้าสิง
จะต้องแบบว่ามีลีลาในการพูดที่มันโดนจิตโดนใจ
พอพูดออกไปแล้วแหม คอนี่เป็นอะไร
มันเป็นลีลาของเขาไง อ้าวก็ต้องแบบแซวเพื่อนไง
แม่รองเท้านี่ขนาดยังไม่ได้ขัด
มันก็เงาวุบวับวิบวับโดนจิตโดนใจ
อะไรแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาจริงนะครูฝึกเนี่ยเขามีกิจกรรมไง
ให้น้องพลทหาร

ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะเข้านอน
บางทีก็ร้องเพลงเล่นกีต้า
เพื่อเป็นการส่งมอบผลงานดีให้กับเพื่อนได้ฟังก่อนนอน
สันทนาการกันแบบนี้
จริงนะผมเห็นแล้วหลายค่ายเนี่ย
ค่ายทหารนะเป็นแบบนี้จริงก่อนที่จะเข้านอนเนี่ย
เขาก็จะมีกิจกรรมผ่อนคลาย
เพื่อให้พลทหารได้หลับอย่างสบายใจ
แต่ต้องตื่นให้ทันนะ

ส่วนใหญ่เนี่ยจะตื่นประมาณสักตีสี่ตี

เล่นดนตรีร้องเพลงอะไรสนุกสนานกัน

ใครเป็นญาติก็ฝากซื้อไปฝากด้วยแล้วกัน